ในวันนี้นะคะแพทย์ที่ทำการรักษาพลทหารคชาพัช
หรือว่าพลทหารเข้มซึ่งถูกทำร้ายร่างกายโดยรุ่นพี่ทหาร
บัตรเจ็บสาหัสออกมาแถลงข่าวอีกครั้งค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้แพทย์ก็ระบุแล้วนะคะว่าตอนนี้ให้ญาติทำใจ
เพราะว่าโอกาสรอดมีเพียงแค่ร้อยละสามสิบเท่านั้น
แต่ว่าวันนี้การแถลงข่าวเนี่ยทางโรงพยาบาลกลับระบุว่า
ไม่พบร่องรอยการฟกช้ำตามร่างกายของพลทหารคชา
ส่วนเรื่องของปมการเกิดเหตุนั้นแพทย์ก็ยังไม่ทราบด้วยนะคะ

นี่คือภาพล่าสุดของพลทหารคชาพชะ
ที่ทางครอบครัวได้ถ่ายไว้ขณะแพทย์ทำการรักษาอย่างใกล้ชิด
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังคงอยู่ในขั้นวิกฤต
และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลา
ส่วนมูลเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดยังไม่มีใครให้คำตอบได้
ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุใด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดตามข่าวนี้ตั้งแต่วันแรก
ที่นางสาวลุ่งฤดีศรีหวงศ์แม่ของพลทหารคชา

ว่าลูกชายถูกรุ่นพี่ซ้อมจนบาดเจ็บอาการสาหัส
ที่เขาสารภาพมาเขาก็บอกแค่ว่าหมั่นไส้นะคะ
น้องเฉยแล้วก็เรียกไปรุมไปแบบ
ลงโทษลงอะไรแบบของเขาสามคนเขานะคะ เขาเขาสารภาพเขาบอกว่าหัวทิ่ม

ให้หัวทิ่มดินทิ่มพื้นไม่ได้
ดินทิ่มพื้น แต่ไม่รู้ว่าพื้นดินหรือพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
เขาก็รุมรุมเตะเตะช่วงช่วงตัวช่วงอกช่วงอะไรอย่างนี้แหละจ้ะ อ๋อ

แต่ล่าสุดวันนี้ทางโรงพยาบาลที่รับตัวพลทหารคชามารักษา
กลับออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมด
และตอบข้อสงสัยสังคมถึงปมการบาดเจ็บ
ว่าพลทหารคชาอวัยวะทั้งภายนอกและภายใน
ไม่มีร่องรอยการถูกกระทบกระเทือน
ส่วนสาเหตุที่สมองบวมนั้นเกิดจากเซลล์สมองตาย
เป็นเพราะพลทหารคชามีอาการหัวใจหยุดเต้น
จนเลือดไม่สามารถไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงสมอง
เลยทำให้เกิดเป็นภาวะสมองบวม
ตอนแรกนะคะไม่ได้ประวัติอะไรเลยนะคะคน
ที่นำส่งเนี่ย ก็แจ้งเราแค่ว่าไปพบว่า ตัวคนไข้เนี่ยหมดสติอยู่ที่กองร้อย เราเองก็ไม่ทราบว่า

หรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
ในขณะที่ก่อนที่จะมาหาเรา
ซึ่งต้องบอกว่าเนื่องจากพอเราไม่ได้อะไรเนี่ยค่ะ

คือคือต้องบอกว่า เราก็พยายามตรวจให้แล้ว

ก็ไม่พบร่องรอยผิดปกติใดๆให้เห็นนะคะ
ความผิดปกตินี้กลับไม่ได้สร้างความตกใจ
หรือรู้สึกไม่ชอบมาพากลของทางครอบครัวเลยแม้แต่น้อย

ทางครอบครัวได้นั่งรวบฟังการแถลงข่าวในวันนี้ด้วย

พ่อและแม่ของพลทหารคชายอมรับ
ว่ารู้เรื่องที่ลูกชายมีความบาดหมางกับรุ่นพี่ทั้งสามคน
แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุของการทำร้ายร่างกายนั้นมาจากเหตุผลใดกันแน่
ส่วนรอยฟกช้ำที่พบบนร่างกาย
แม่ยืนยันว่าอาจไม่ใช่ร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่อาจเป็นการปฐมพยาบาลของทางทีมแพทย์
ที่ทำการปั๊มหัวใจพลทหารคชาจนสัญญาณชีพกลับมา

ถ้าผู้พันไม่บอกว่าลูกเราโดนซ้อมเราจะไม่รู้เลย นะ จ้ะ
เนี่ยคือคือเรื่องจริงเลยถ้าเกิดว่า ท่านก็เลยไปหาสาเหตุ
ถ้าผู้พันบอกว่า ลูกเป็นลมวูบ ไปเฉยๆเพราะมันจะไม่มีบาดแผลอะไร
เท่าที่ผมเข้าไปดูแล้วก็ตรวจดูเนี่ยไม่ไม่มีเลยแต่ทีนี้ท่านผู้พันแก
กล้า พูดความจริงว่า มีคนสามคนซ้อมน้อง แกพูดแค่นี้แหละ ผมก็ ว่า
เอ๊ะใครอะ เขาบอกเป็นทหารรุ่นพี่ เนี่ยก็ถึงถึงรู้ว่าน้องเป็นมีสาเหตุที่ตรงนี้ที่ว่าวูบ
หรือว่าโดนแต่เราไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเขาถุงยางครอบหัวหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
มันมันถึงไม่มีบาดแผล ที่ผมถามเมื่อกี้ก็เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าเขาทำยังไง

เพราะพลทหารกชามีภาวะแค่หมดสติ
และหัวใจหยุดทำงานเพียงอย่างเดียว
ขณะที่ภาพในโลกออนไลน์ที่ปรากฏสามพลทหารรุ่นพี่
มาขอเข้ามาครอบครัวที่สภ.เมืองลพบุรีนั้น
ทางญาติยืนยันว่าสามคนแค่มาขอโทษ
และไม่ได้มาบอกหรือมาสารภาพมูลเหตุทั้งหมดให้ฟัง
ส่วนการดำเนินคดีความทางอาญาหลังจากนี้
ครอบครัวยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
และอยู่ระหว่างรอเอกสารทางการแพทย์
เพื่อนำไปแจ้งความที่สภ.เมืองลพบุรี
เพราะครอบครัวต้องการให้พลทหารรุ่นพี่ทั้งสามคน
ได้รับโทษทั้งทางวินัยของทางราชการทหารและทางอาญา
ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน